คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของสัตว์อีกเหมือนกัน
แต่ว่าเกิดความวุ่นวายกลางอากาศเลยค่ะ
เพราะว่ามีผู้โดยสารเครื่องบินนะคะแอบเอาสัตว์เลี้ยงของตัวเอง
ขึ้นไปบนเครื่องบินก็วุ่นกันทั้งลำเลยค่ะ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นไฟล์สุวรรณภูมิไต้หวันนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่ามีผู้โดยสารลักลอบเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาบนเครื่องบิน
ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นหนูเขาก็เลยโพสต์ว่า
มีผู้โดยสารเนี่ยลักลอบเอาหนูขึ้นบนเครื่องบิน
แล้วจับได้สามตัวคุณผู้ชมดูสิคะ
เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงที่เขานั่งเลยก็ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนเอามา

ใช่ก็ถามว่าเป็นของใครก็ไม่มีใครยอมรับเพราะว่ามันผิดกฎหมายไง
เอาสัตเลี้ยงขึ้นเครื่องบินสุดท้ายก็เลยต้องตรวจกระเป๋าผู้โดยสารทุกคน
แล้วก็ต้องลงเครื่องแล้วก็ต้องไปตมช้าหนึ่งชั่วโมงเต็ม ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคนถามกันว่าเอ๊ะตกลงมันหนูอะไรทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยคะ ครับ
ก็ได้คำตอบนะคะว่ามันไม่ใช่หนูนะคะมันคือลูกนาค ลูกนาคเดี๋ยวนี้ เขาก็เลี้ยงกันนะคะ อื ม
ก็ว่าอยู่ทรง มันไม่ใช่หนู นะครับ อืมมันน่ารักมากทรงมันไม่ใช่หนูมันอ้วนๆตันๆมันคือลูกนาคค่ะ
คือฟังจากคลิปคนก็เอ็นดูนะครับ ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันผิดกฎหมาย
สิอันนี้ก็เป็นคำถามที่เขาก็ถามกันเหมือนกันนะคะว่า
ผ่านการตรวจมาได้ยังไง นะคะคือผู้โดยสารขนลูกนาคมา ครับ
ตอนหลังเขาไปเช็คมาเป็นถุงดำเลยค่ะคุณกาย
ทีนี้ทั้งแอร์ทั้งเจ้าหน้าที่ต่างก็มาช่วยกันจับใส่ถุง
กลายเป็นว่ากรณีนี้มันเป็นการลักลอบค้าสัตว์หรือเปล่า
ผู้โดยสารที่ลักลอบเอาลูกนาคขึ้นมานั่งอยู่แถว สามสิบห้า
แต่ซ่อนถุงดำไว้ใต้เก้าอี้แถวสามสิบสี่ค่ะ
อันนี้คือการลักลอบค้าสัตว์หรือไม่ก็เลยกลายเป็นคำถามตรงนี้นะคะ
สุดท้ายไฟล์นี้ก็ลงที่ไต้หวันอย่างปลอดภัย
แต่ก็มีการตั้งคำถามอย่างที่คุณกายบอกนั่นแหละ
แล้วผ่านด่านตรวจที่สุวรรณภูมิมาได้ยังไง
ผ่านเกรดมาได้ยังไง นะคะ นั่นน่ะสิ
นะครับ คุณผู้ชมฮะ
ลูกนาคใช่ไหมนะครับ